สัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะคะก็คงไม่มีเรื่องไหนที่ทำให้คนในแวดวงการเมืองเขาฮือฮาได้มาก
เท่ากับการที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เหมือนกับประกาศความชัดเจนขึ้นอีกนิด
หลังจากที่บอกว่าจะมีการเลือกตั้งอาจจะประกาศการเลือกตั้งปีหน้า
แต่เขาก็กำหนดเข้ามาแล้วว่าเป็นเดือนพฤศจิกายนปีหน้านะคะ
วันนี้สาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองก็มองท่าทีของนายกรัฐมนตรี
มีการวิเคราะห์ในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
เรียกว่าท่านนายกรัฐมนตรีประกาศให้โลกรู้ไปแล้วค่ะ
ว่าประเทศไทยจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายน
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่กว่าจะไปถึงวันนั้นค่ะ จะเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นอีกไหม
โอ้โหเวลาปีกว่านะ ปีกันหนึ่งเดือนกว่าจะถึงวันเดือนเลือกตั้ง ค่ะ
ท่านยังไม่กำหนดวันกำหนดแต่เดือน ค่ะ
แต่มันก็เป็นไปตามรถแมพ แล้วก็ใช้เวลาในรถแมพเต็มเลย
ผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ
เพราะว่าคณะคอสชก็พอถึงเดือนเลือกตั้งพฤศจิกายน
ก็เท่ากับสี่ปีครึ่งนะครับเหมือนกับเป็นรัฐบาลที่อยู่มาครบเทอม

การที่ท่านนายกประยุทธ์ตัดสินใจประกาศความชัดเจนเนี่ย
ผมก็คิดตามภาษาของผมนะ
ผมมองว่าประการแรกก็คือ
ที่ พร้อมใจกันรวมใจกัน

เราก็รู้กันอยู่เดือนตุลาคมนะครับค่ะ

พ่อหลวงของแผ่นดินรัชกาลที่เก้า
ทำไมไม่พูดให้ชัดๆครั้งแรกไปเลย
เมื่อรู้ชัดงี้แล้วก็สถานการณ์และบรรยากาศในเดือนตุลาคมเนี่ย
ก็ขอให้มันสงบ
ส่วนที่ทำไมไม่พูดส่วนอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยจะตอบคำถามคุณเจี๊ยบได้
ก็คือว่าประการที่สองนายกประยุทธ์คงต้องการกระชับ
ให้เกิดความเข้าใจจากการที่ท่านพูดที่อเมริกา กับภายในประเทศเนี่ย
ให้มันตรงกันซะ นะฮะตอกย้ำให้ตรงกันซะ
เพราะว่าขณะที่ท่านพูดที่อเมริกาเนี่ย
พลเอกประวิทย์รองนายกคุมฝ่ายความมั่นคงท่านก็บอกว่า
แค่ประกาศนะ ค่ะ แค่ประกาศปลายปีหน้า แล้วก็ นับไปหนึ่งร้อยห้าสิบวัน อืม
จึงจะกำหนดวันเลือกตั้ง จึงจะถึงวันเลือกตั้งครับ มันก็เลยดูเหลื่อมๆกันอยู่
และการพูดที่อเมริกาก็เหมือนพูดกับประเทศ
ที่ก็เป็นหัวหน้าโลกเป็นเวทีสากลใหญ่
ก็ถ้าหากนายกประยุทธ์ไม่พูดมันก็อาจจะเกิดความสับสน

ส่วน ภายในมันจะมีตัวแปรอะไร หรือไม่
มันก็ยังเหลือกฎหมายลูกอีกสองฉบับ

แม้แต่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับของดรบวรศักดิ์
นะครับ ยังไม่รอดมาแล้ว

นะครับ คนก็ย่อมจะมองว่า เอ๊ะ
เมื่อมันเคยเกิดขึ้นแล้วกับรัฐมนูล
แล้วกฎหมายลูกรัฐมนูลทำไมจะเกิดไม่ได้

ก็ไปสักสายหนึ่งแล้ว

แม่น้ำสี่สายยังจะกล้าอีกเหรอ?
ในเมื่อนายกประกาศชัดเจนขนาดนี้แล้ว

มันจะถูกข้อกล่าวหามากกว่า คือเขา ค่ะ

นายกนี่ก็อยากต่อท่ออำนาจ

ก็โดยอาศัยว่าสนช.
จะมาล้มไอ้กฎหมายลูกเนี่ย

แต่ถ้าโดยสรุปในการประกาศเช่นนี้

นายกท่านก็คง อะไรอะประเมินสถานการณ์อะไรทุกอย่างแล้ว
ไอ้ช่องนี้จะดีที่สุดแล้วก็มีความเป็นไปได้
มันดีสำหรับคสชดีสำหรับ นักธุรกิจนักลงทุนแล้วก็นานาชาติ
ที่มองเข้ามาประเทศไทยว่าโอ้ แม้แม้เป็นรัฐบาลทหารแต่ก็มีความ จริงใจ
แล้วก็ตั้งใจที่จะให้การขับเคลื่อนประชาธิปไตยเรามีจังหวะที่เหมาะสมนะ
ที่สำคัญนี่ก็คือว่า สิ่งที่ นายกขึ้นมาพูดเนี่ย
มันก็ทำให้อย่างน้อยฝ่ายที่ต่อต้าน หรือฝ่ายเร่งเร้าเร่งเร้าเลือกตั้ง
ก็น่าจะสงบปากสงบความไปได้ เพราะมันจะไปหาเหตุอย่างอื่นไม่มีแล้ว
แล้วก็ประเด็นที่สองก็คือทำให้ความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจเนี่ยดีขึ้น
ก็ต้องคิดแล้วต้องมีความรับผิดชอบ

ก่อนหน้านี้ไม่คุยกับลุงป้อมก่อนเหรอลุงตู่กับลุงป้อมเนี่ย

เขาก็คงสื่อสารต่อกันนะครับ
แต่ว่าในความเข้าใจในความต้องการจะ ปกป้องนายก
ก็เลยออกมาพูดอย่างนั้นแต่บางทีพอมันก็เลยเกินเลยไปว่า
ทำให้คนตีความได้ว่ามันไม่แน่ไม่นอน
ว่าแค่ประกาศเท่านั้นจะประกาศเมื่อไหร่อะไรเนี่ย
ท่านนายกเลยออกมาทำความชัดเจนนะครับ
ก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วคือคำพูดสุดท้ายของคนที่ใหญ่ที่สุด
คือข้อเท็จจริงที่ชัดเจนที่สุด
ซึ่งเป็นการดีนะครับที่ลุงตู่ ของพวกเราได้กำหนด วันเวลา
ในการที่จะ เป็นสเต็ปของการเดินไปสู่การเลือกตั้งนะครับค่ะ

การเลือกตั้งเป็นเพียงส่วนหนึ่งของระบอบประชาธิปไตย
ฉะนั้น สิ่งที่ต้องทำในวันเวลานี้ก็คือ

ซึ่งได้มีตั้งกรรมการหลายคณะ
ปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดินปฏิรูปตำรวจปฏิรูปสื่อปฏิรูปทุกอย่าง
แถมยังมีตั้งคณะกรรมการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติอีกนะครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นผลให้
เป็นการกำหนดเวลาให้คณะกรรมการเหล่านี้รีบทำงานโดยรวดเร็ว นะครับ อืม
เพื่อให้ พิสูจน์ออกมาชัดเจนว่าเรา
มีการปฏิรูปแล้วก่อนที่จะจัดการเลือกตั้งนะครับ
ถึงแม้การปฏิรูปจะยังไม่สำเร็จสมบูรณ์
ก็เป็นภารกิจที่รัฐบาลหน้าต้องทำต่อ
รัฐบาลหน้าคือใครก็ค่อยว่ากัน

แต่ว่าพวกเราท่านทั้งหลายก็น่าจะคาดเดาได้นะครับ
ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลต่อไปนะครับ
เสร็จแล้วทีนี้ช่วงเวลานี้
ถ้านับจากตุลาวันนี้ไปจนถึงพฤศจิกาปีหน้านะครับ

ที่ไอ้เรื่อง การเมืองจะทำให้เกิดความวุ่นวายเลยไม่ต้องไปห่วงนะฮะ
หน้าที่ที่สำคัญที่สุดคือดูแลประชาชน
อย่าให้อดโซหิวตายไปก่อนนะครับ
ให้เขามี ชีวิตอยู่ได้จนไปถึงวันเลือกตั้ง
เป็นชีวิตที่สมบูรณ์ชีวิตที่มีความสุข
เพราะอย่าลืมคำแรกที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาปี ห้าเจ็ด
ออกมาแล้วบอกว่าจะคืนความสุขให้แก่ประชาชนนะฮะ ก็
ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็มีความสุขแล้วนะครับ
แต่ก็นานเข้านานเข้าเนี่ยความสุขทางความสงบมันก็ดีอยู่
แต่ความสุขทางเศรษฐกิจเนี่ย มันเหนื่อยมัน
คนหาเช้ากินค่ำคนจนคนอะไรต่ออะไรเนี่ย
มัน ปากกัดตีนถีบแล้วแทบจะไม่พอกินนะครับ
ก็รัฐบาลก็พยายามเต็มที่นะครับผมก็ว่า
แต่ว่าด้วยศักยภาพด้วย ปัจจัยต่างเนี่ย
ทำให้ประชาชนของเราเนี่ยยังไม่ได้สุขทั่วกันนะฮะ
แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเวลา สิบสาม เดือนต่อไปนี้เนี่ย
ขอความกรุณาเถอะครับรัฐบาล
ช่วยมุ่งมั่นทุ่มเทกับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ นะครับ ค่ะ
เพื่อเป็นฐานรากที่มั่นคงในการเลือกตั้ง
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีรัฐบาลใหม่ในปีสอง
ใช่ก็มีคำถามเหมือนกันจากอีกฝ่ายหนึ่ง
ก็บอกว่ามั่นใจแล้วเหรอว่าเลือกตั้งแล้วจะไม่เสียของที่ทำมา
นี่แหละครับ นี่แหละคือการการบ้านใหญ่ของคนทั้งประเทศล่ะ
การเลือกตั้งเนี่ยก็มันก็เป็นองค์ประกอบ
ซึ่งมีส่วนประกอบ เยอะแยะมาก
หลักก็คือประชาชนนะฮะ
รองลงไปคือพรรคการเมืองนักการเมือง นะฮะ แล้วก็กลุ่มทุน ต่างๆ ค่ะ

เรามีประสบการณ์จากประชาธิปไตยเต็มใบ
แล้วก็ผมเหมือนกันเสียงตกร่องนะ
ก็อย่างที่มันวิกฤตอยู่เนี่ย
เลือกตั้งเดือนพฤศจิกายนปีหน้าเนี่ยผมผมผมก็ดีใจนะ
แต่ที่ผมหนักใจก็คือว่า
เราจะทำให้ผลการเลือกตั้งเนี่ยมันดีขึ้นจากในอดีตไหม
ทั้งที่ ได้รับอำนาจคืนมาไม่เต็มใบหรอก
เลือกตั้งคราวหน้ามันเลือกตามบทเฉพาะการ ห้า ปี
ผมอยากฝากพักการเมืองนักการเมืองครับ
กฎหมายพักการเมืองก็มีผลบังคับใช้แล้วนะครับ
การที่อำนาจพิเศษจะแข็งขืนต่อไปไม่ผ่อนคลายให้บ้าง
มันเป็นไปไม่ได้เพราะมันขัดรำนูนบทหลัก
มันก็อยู่ที่พรรคการเมืองและนักการเมืองนั่นแหละครับ
เป็นตัวสำคัญอย่างยิ่งท่านท่านท่านเป็นส่วนผสมสำคัญของการเลือกตั้ง
อย่าจูงประชาชนไปในทางที่ให้มันเกิดวิกฤตอีกเลย
ปฏิรูปพรรค ปฏิรูปนักการเมืองที่จะส่งสมัคร
สิ่งต่างเหล่านี้แม้กติกานะ รัฐธรรมนูญนะกฎหมาย ลูกเนี่ย
จะงัวหายล้อมคอกไว้หลายชั้น
แต่ว่าก็เห็นกันอยู่ครับที่ผ่านมา
เรามีศรีถนนชัยเยอะ นะครับ ค่ะ
ผมว่าสำคัญที่สุดตอนนี้
ประชาชนด้วย ควรจะเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของนักการเมืองว่า
เราเรียกร้องการปฏิรูปก่อนเลือกตั้งหลายอย่างนะ
แต่เอาแค่ปฏิรูปพักการเมือง

ได้เลือกในสิ่งดีและมั่นใจว่าจะไม่กลับไปวิกฤตเหมือนเดิม
หลายๆคดีกำลังถูกรื้อฟื้นขึ้นมาตรง
มันจะทำให้เกิดการฮึดสู้ขึ้นมาอีกไหม?

การพิจารณาคดีที่ผ่านมาเนี่ยทางการเมือง
มันก็มีเหตุมีผลและมีความถูกต้อง

แล้วก็เราก็สังเกตแม้แต่ผู้ที่ถูกกระทำหรือผู้สนับสนุนเนี่ย

ปล่อยวางจริงไหม เอาไม่จริง
ไม่จริงเดี๋ยวเขาพิสูจน์ขึ้นขึ้นลงลงมั้ง

มีเหตุมีผลที่สังคมรับได้เนี่ย อืม
มันก็มีประโยชน์แล้วที่คุณจะใช้วิธีนี้มาต่อสู้
แต่ว่าไอ้สิ่งที่อยากให้มองภาพใหญ่เนี่ย
วันนี้เราอยู่ในช่วงเดือนที่สำคัญนะนะ

ถ้าคิดถึงพ่อคิดถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ย
ถ้าหากทุกฝ่ายเนี่ย
เอาไปอยู่ในใจให้ได้
แล้วทุกอย่างมันจะแก้ได้ง่ายขึ้น

พระองค์ท่านย้ำอยู่เสมออยากให้คนดีเข้ามาปกครองประเทศ ค่ะ
นั่นแหละ ถ้าคิด พวกเราช่วยกันคิดได้อย่างเนี้ย
มันก็จะมีส่วนสำคัญอันหนึ่งที่จะทำให้บ้านเมืองเรามันดี
การเมืองดีแล้วก็ทำให้ประเทศเจริญก้าวหน้าได้
แต่จุดนี้เนี่ยบางคนเขาก็เอามาเป็นตัวเงื่อนไขในการเรียกร้อง
ฟ้องประชาชน มันจะจุดติดอีกไหม?
ครับ ผมไม่เชื่อว่าใครจะก่อวอร์ดอะไรขึ้นมาใหญ่โตได้อีก นะครับอืม
เพราะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมา สองสาม ครั้งเนี่ย
มันเป็นความเจ็บปวดของประเทศที่สาหัสเกินกว่าจะเยียวยาแล้ว
และตอนนี้เนี่ยแผลเริ่มตกสะเก็ด
ก็อย่าไปสะกิดสะเกาให้มันเลือดมันไหลมาอีก
ทุกคนต่างมุ่งหน้าเรียกหาประชาธิปไตยเรียกหาการเลือกตั้ง
ก็ต้องอดทนรอตามสเต็ป
เมื่อกี้ทั้งสองท่านพูดถึงเรื่องการปฏิรูปนะครับ
ปฏิรูปทางการเมืองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
พรรคการเมืองก็ปฏิรูปตัวเองอย่างที่ว่านะครับ
แล้วก็กติกาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่รัฐมนูลเขียนไว้เนี่ยนะฮะ
ก็เป็นกติกาที่มองเห็นแล้วว่า
เอื้ออำนวยในการสร้างความสงบ

ถึงแม้จะไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์

แต่เราต้องค่อยก้าวเดินไปนะครับ

เราจะเห็นประชาธิปไตยที่งอกงามสมบูรณ์ นะฮะ
แต่นักการเมืองเองต้องยุติการซื้อเสียง
ต้องให้คนเลือกในสิ่งที่ดี

จะไปไม่ถึงไหนสักทีหนึ่ง
ก็เป็นประเด็นที่สำคัญก็คือ

ที่ทำอยู่เนี่ยอีกสิบสามเดือนอย่างที่ผมว่าเนี่ย

มีความหวังกับอนาคตที่รอคอยครับ ค่ะ
สำคัญด้วยเทพที่ที่เป็นสิ่งที่ผมขอรู้